แรงจริงแล้วร้อนระอุมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว

หลังจากที่คุณสงกรานเตชนรงค์เขาออกมาเปิดใจนะคะ
ว่าตัวเขาเองเนี่ยกำลังศึกษาพูดคุยอยู่กับนางเอกรุ่นน้อง
ซึ่งหลายคนก็โอ้โหเข้าไปศึกษาหาข้อมูลกันใหญ่เลย
ย้อนไทม์ไลน์กันตั้งแต่

ตั้งแต่เมื่อประมาณหนึ่งปีที่ผ่านมาว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
และคนที่ถูกจับจ้องจับตามองมากที่สุด

คุณแม่สุดสตรองของเรานี่แหละนะคะ
และเมื่อเช้านี้บรรยากาศในรายการแชร์ข่าวสาวสตรอง
พิธีกรร่วมเขาก็พยายามที่จะถาม

ว่าได้อย่าขาดกับอดีตสามีคุณสงกรานเตชะนรงค์อย่างเป็นทางการแล้ว
อย่างที่เราทราบกันดีแหละว่าอย่าขาดเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วก่อนที่คุณสงการจะออกมาพูดเรื่องนี้ด้วย
แต่ก็ไม่ไหวที่คนจะโฟกัสไปที่แม่แอฟ
ว่าหลังจากที่อดีตสามีเขาเปิดตัวว่ากำลังศึกษาดูใจกับนางเอกรุ่นน้องแมทพิรณี
วันนี้ในรายการแชร์ข่าวสาวสตรองก็มีพูดถึงข่าวนี้ด้วย
บรรยากาศในรายการก็เป็นไปแบบเกรงอกเกรงใจแม่แอฟ
ว่าถ้าถามอะไรมันจะไปกระทบกระเทือนความรู้สึกเขา

ใช่แองจี้เขาก็มีเครื่องหัวอยู่ตลอดเวลานะคะ
ซึ่งคุณแม่สุดสตองคนสวยเขาก็ขอสยบดราม่าทั้งปวง
ด้วยการบอกว่าไม่มีอะไรจะพูด
ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้เธอทุกช่องทาง
ค่ะ คือแพทย์จะอยากบอกแทนทุกคน
คือทุกคนให้กำลังใจพี่แอฟอยู่แล้ว มากมาก
ทุกคนจริงนะรวมถึงคนหลายคนคือเข้าใจทุกอย่าง
แต่คือสุดท้ายเขาก็อยากฟังเสียงพี่แอฟ
ไม่ว่าพี่แอฟจะพูดอะไรเขาก็อยากฟังหมดแหละ
ไม่มีอะไรจะพูดค่ะนอกจากขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคือแบบมีกำลังใจอยู่รอบตัวอยู่ใกล้ตัว

ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนที่ส่งข้อความมา
ค่ะแอฟได้อ่านหมดแล้วก็ ไม่มีอะไรนอกจากขอบคุณจริงๆค่ะ ดีค่ะ อ่า
พี่แอฟนี่แหละพูดที่นี่เพราะว่าเราเลี่ยงที่จะไม่พูด
อาจจะไม่ได้ใน สังคม นี้ แต่พี่แอฟจะพูดที่นี่ที่เดียวเลี่ยงไม่ได้ เลี่ยงไม่ได้
ก็คือที่นี่ที่เดียวในรายการแชร์ข่าวสาวสตรอง
คุณผู้ชมก็สามารถติดตามกันได้นะทุกเช้าทางบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ซึ่งหลังจากเสร็จรายการเราก็มีโอกาสพูดคุยกับคุณแม่แอฟ
แต่ว่าเธอขอไม่พูดถึงเรื่องนี้อีกแล้วนะคะ
โดยผู้จัดการส่วนตัวบอกกับทีมข่าวว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรแล้ว
และอยากให้ฝั่งนู้นเป็นคนพูดจะดีกว่า
หลังจากที่เปิดตัวเรื่องคุณแมทนะคะ
ซึ่งเจ้าตัวลงรูปลูกสาวน้องปีใหม่
รูปนี้ รูปนี้นะคะน้องปีใหม่น่ารักเลย
ยังตามมาต่อว่าคุณสงกรานแบบแรง
ขณะที่บางคนก็เห็นใจที่คุณสงกรานโดนถล่มหนักขนาดนี้
เข้ามาส่งกำลังใจให้กันเยอะแยะเลยนะคะ
แล้วก็ช่วยกันเตือนสติคนคอมเมนต์ว่าให้รักษามารยาทด้วย
คือจริงแล้วเนี่ย รู้อยู่แล้วแหละว่าพอออกมาแบบนี้แล้ว
มันจะต้องมีกระแสทั้งในแง่ดีแล้วก็ในแง่ลบออกมานะคะ
ซึ่งไม่ใช่แค่คุณสงกรานเตชนรงค์เข้าไปส่องอินสตาแกรมของท่านด้านแมทพิรณี
บอกเลยว่าหนักมากมีการแจกสตอเบอรงสตอเบอรี่

ที่เขาหาว่าน้องมิ้นเป็นแบบแม่สื่อแม่ชัก

อะจริงแล้วก็แก๊งเฟอร์บี้อะ
โดนกันทั้งหมดนะโดนหางเลขกันไปเกือบหมดเลยเหมือนกัน
สติผู้ใช้โซเชียลนิดนึงใจเย็น

เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็สามารถติดตามได้นะคะ
แมทเขาจะออกมาเปิดใจพูดถึงเรื่องนี้ว่าอย่างไร